เสิร์ตคุณเป๊กผลิตโชคนะคะก็มีสองวัน

จัดเต็มจัดหนักนะคะที่สำคัญนี่
แขกรับเชิญอีเรนู

ใช่โดยเฉพาะร้องเพลงซ่อนกลิ่นเพราะมากจริงนะคะเดี๋ยวให้

คนไม่รู้ ชื่นชมด้วยแต่ฉันงงมากอี เรนูของเรา มีเวลามาเม้นตอบด้วยขอบคุณนะคะ ยังไง ว่า เอ
จริงๆคุณเก่งจริงๆ ขอบคุณมากค่ะนึกว่าตัวเองเป็นเบลล่านะคะ แต่ว่าคอนเสิร์ตนี้ไม่หมดเท่านั้นค่ะ แขกรับเชิญอีกหนึ่งคนคุณทาทาอย่างที่ทราบวันเมื่อวานนี้

แต่ว่าสปีริตคุณทาทายังลุกขึ้นมาบอกว่าสู้ตายค่ะ

แล้วก็แฟนคลับนุษย์เขาเนี่ยดูสะดุด
แต่ว่าล้มขึ้นมาก็อย่างมีลีลาแบบว่า

แล้วคุณเป๊กผลิตโชคก็ถือว่าเป็นศิลปินตัวจริงค่ะ
จัดเต็มจัดหนักแบบนี้นะคะแฟนคลับรักตายไปเลยละค่ะ
เมื่อวานห้าพันกว่าคนแบบว่าเต็มแน่นมาก
ทั้งสองรอบเลยนะคะดังนานดังต่อเนื่องเลยนะ